ทานสาระเป๋าแล้วนะคะ มาทานกระยาศาสตร์กันต่อเลยที่จังหวัดพิษณุโลก ครับ
ทำปีละสองครั้งเท่านั้นนะคะเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษานะคะ
แต่เขายืนยันว่ารสชาติหอมอร่อยแน่นอนค่ะ
เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านนาเมืองหมู่ที่สามตำบลนครชุม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกรวมตัวกัน
รวมตัวกันเมื่อกี้คั่วแล้วก็เคี่ยว
ใช่ รวมตัวกันบอกว่ากลุ่มไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ อ่าฮะ
ทำกระยาศาสตร์ หนึ่ง แบ่งกันรับประทาน
จำหน่ายปีละสองครั้งเข้าพรรษากับออกพรรษานะคะ
คุณหอมวงตระเล่าว่าในอดีตแต่ละบ้าน
จะมีการทำขนมกระยาศาสตร์เป็นจำนวนมาก
แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้อง
คำว่าศาสตร์มาจากการปฏิบัติสืบเนื่องต่อต่อกันมา
ที่นำขนมไปให้หรือสาด
แล้วเพื่อนบ้านก็จะสาดกลับคืนมา

เหมือนสาดความสุขคุณก็สาดความสุขกลับคืนมา
สาดน้ำใจคุณก็สาดน้ำใจกลับขึ้นมา
ปกติการทำกระยาศาสตร์มีกรรมวิธีค่อนข้างยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะ
ส่วนผสมของขนมมีหลายอย่าง
เหมาะกับงานประเพณีอย่างเดียว
และทำปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น

ทำให้ต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ก่อนหน้านี้ทำแต่ละบ้านแล้วก็มาแบ่งกันนะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องรวมกลุ่มกันทำและช่วยกันทำแบบนี้นะคะ
กระยาศาสตร์บ้านนาเมืองขั้นตอนการทำ
บอกว่าเป็นวิถีของคนในชุมชนนะคะตามแบบชนบทก็คือ
ถั่วลิสงนี่เอาไปคั่วให้สุกก่อน
กระทบเปลือกออกให้หมดแล้วก็คลึงให้ถั่วนั้นแตกออกเป็นซี่
จากนั้นนะคะนำงาไปคั่วให้สุกมีสีเหลืองอ่อน
หอมน้ำกะทิน้ำตาลปี๊บแล้วก็แบะแซ
เอาไปใส่ในกระทะตั้งไฟนะคะตามส่วนผสมดังกล่าว
แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันโดยเคี่ยวหนึ่งชั่วโมง
ก็คือต้องเคี่ยวแล้วก็ต้องมีคนคนตลอด

จากนั้นนำถั่วลิสงคั่วงาคั่วข้าวเม่าข้าวตอก
ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะโดยใช้ไฟอ่อน
เมื่อส่วนผสมต่างเข้ากันดีแล้วให้ยกกระทะลง
แล้วนำใส่ถุงพลาสติกก่อนที่นำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
แล้วก็แบ่งไปขายต่อไปนะคะ
นางหอมบอกว่ากระยาศาสตร์มีส่วนผสมหลายอย่างล้วน
มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงทั้งสิ้นสูตรหรือว่าส่วนผสมต่างๆ
ตกทอดมาจากภูมิปัญญาคนรุ่นก่อนๆนะคะซึ่งก็รับรองว่า
เป็นกระยาศาสตร์ที่อร่อยมีคุณภาพอย่างแน่นอน
โดยส่วนตัวแล้วดิฉันชอบทานกระยาศาสตร์นะคะ
ชอบทานขนมหรือว่าอาหารที่มีกลิ่นหอมหวาน
ลักษณะคล้ายคาราเมลแบบนี้จะชอบ

กระยาศาสตร์การทำทำให้เป็นความร่วมมือร่วมใจนะฮะ
เพราะว่าเคี่ยวเป็นชั่วโมงไม่ใช่ใช้คนคนเดียว
เดียวก็ปวดเมื่อยสิคะต้องช่วยกัน
กระทะก็ใหญ่มากนะครับเวลาทำนะครับ